หญิงที่อุบลนะฮะที่น้องนักศึกษาเขาไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ไปยืนสไลด์หนอนโชว์ตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วครับคุณผู้ชม
สุดตามจับกลุ่มได้เป็นอาสาตำรวจซะด้วย
เหตุผลคือผมเมาครับแล้วผมก็เลยไม่มีสติ
ใช่หรือเปล่าล่ะคุณผู้ชมไปดูซิว่าคนร้ายเขาทำยังไงเอาไว้
อะไรต่อ เดินด้อมด้อมมองมอง
มันเป็นหอพักนักศึกษาคุณผู้ชมอยู่ที่อุบลนู่นแหละฮะนะฮะ
ต้นเหตุคือเก้าเมษายนครับ
น้องที่อยู่ในห้องเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ไหวเอาคลิปนี้มาโพสต์หน่อยแล้วกัน
ตีหนึ่งครับผู้ชายคนนี้เดินไปดูซิว่าเขาไม่มีสติจริงหรือเปล่า
เดินไปหัวเกลียนหน่อยเนี่ยหัวเกลียนใส่ชุดสีดำดำแบบนี้
พยายามไปเปิดห้องนั้นห้องนี้เปิดไม่ได้นะคุณผู้ชม
พอเจ้าของห้องเห็นแล้วโอ้โหกรีดร้องสิครับ
เพราะว่านี่ฮะมีอยู่ห้องหนึ่งผู้ชายคนนี้เปิดเข้าไปได้
แล้วก็ไปเจอผู้หญิงผู้หญิงก็ร้องแล้วก็วิ่งออกมาให้คนช่วยครับ
เหตุการณ์นี้ตอนนั้นตั้งแต่จนถึงเมื่อวานยังจับไม่ได้
แต่ล่าสุดจับได้แล้วทีมข่าวไปถามผู้หญิงเจ้าของโพสต์ก่อน
บอกว่าหลังจากที่โพสต์เรื่องราวนี้ลงโซเชียลไปเนี่ยนะ
ก็มีผู้เสียหายหลายคนบอกว่าถูกผู้ชายคนนี้คนเดียวกันก่อเหตุ
ลักษณะแบบนี้เลยในหอพักหลายแห่ง
ภาพวงจรปิดเห็นเลยว่าผู้ชายคนนี้เข้าไปก่อเหตุ

หลังจากนำหลักฐานไปแจ้งความตำรวจบอกว่า

เธอก็กังวลว่าเดี๋ยวคนร้ายจะกลับมาก่อเหตุซ้ำ

มันจะเข้าไปข่มขืนอะไรแบบนี้สิ
นะฮะคุณผู้ชมอาจจะโดนทำร้าย

เพราะว่าด้อมมองแบบนี้ตลอดเวลา
ไปฟังเสียงน้องผู้หญิงผู้เสียหายหน่อยนะฮะ
ก็เลยไปแจ้งความอีกรอบหนึ่ง
ปรากฏว่าเขาก็ให้ลงบันทึกประจำวันไว้อีก
แล้วก็บอกว่ามีอะไรก็ค่อยโทรหาสายตรวจใหม่
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็ไม่รับแจ้งความ

หนูว่าชัดขนาดนี้จะไม่จะไม่ช่วยเปิดดูอะไรให้หนูหน่อยเหรอ
ประวัติเก่าหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะชัดขนาดยังไงก็ต้องรู้ชื่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ล่าสุด เลยเมื่อ วาน ตำรวจส ภ.ข้าง ข้าง รั้ว ค่ะ เนี่ยค่ะ เมืองอุบลสามารถจับกุมผู้ชายในภาพได้ชื่อว่า
พลสืบวงศาอายุสามสิบเจ็ดครับเป็นใครล่ะตามอาสาตำรวจบ้านครับเป็นอาสาตำรวจบ้านประจำตำบลแจระแมของอำเภอเมืองอุบลเนี่ยแหละครับจับกุมได้ขณะที่ขับรถจักรยานยนต์ออกจากหมู่บ้านไป ถามเขาว่าทำทำไมยอมรับว่าก่อเหตุนะแล้วก็หลบหนีเพราะว่า
ตัวเองรู้ทางหนีทีไล่ก็เป็นอาสาตำรวจบ้านไหนนะ
ตำรวจบ้านก็จะรู้ทางหนีทีไล่จะขับรถตรงนั้นตรงนี้
ก็ที่ผ่านมาขับรถไปตรวจตามหอพักเป็นประจำ
ก็เลยรู้ว่าต้องออกทางไหนเข้าทางไหนหลบหนีทางไหนอะไรแบบนี้
แล้วคุณจะเป็นต่อไปไหมเนี่ย
อาศัยจังหวะอาชีพตัวเองที่เคยทำแบบนี้แล้วก็มาก่อเหตุนะฮะ
ธนพลอ้างว่าทำไปเพราะผมเมา
ฤทธิ์ของสุราวันที่เกิดเหตุดื่มจนเมาแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้
ก็เลยเดินไปก่อเหตุแบบนั้นควบคุมตัวเองไม่ได้ขาดสติ
ก็เลยไปสำเร็จความคล่าอยู่หน้าห้องพักของผู้หญิงคนนี้
รับก่อเหตุแบบนี้มาแล้วห้าครั้งเพราะขาดสติ
เหรอ ขอถามคำเดียวเหรอ
ไม่แล้วคือคนแบบนี้มาเป็นอาสาสมัครตำรวจโอ้โห
คุณจะดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านไม่ใช่เหรอ
แล้วทำให้อาสาสมัครตำรวจอาสาตำรวจดีเขาเสียหาย
คนดีเขามีเยอะนะเบื้องต้นโดนแจ้งข้อหาอาณาจารย์รักทรัพย
และบุกรุกเคหสถานในยามวิการนะฮะก็เดี๋ยวจะสอบสวนขยายผล
ว่านอกจากเดินเข้าไปช่วยตัวเองแล้วไปทำอย่างอื่นมา
นอกเหนือจากนี้หรือไม่นะครับ